ที่เชียงใหม่กับเหตุเศร้าสลดที่สองพี่น้องสิบกับสิบเอ็ดขวบ
ไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่คลาดสายตาแป๊บเดียวคุณผู้ชม
พลัดตกแม่น้ำปิงไป คือตอนนี้ปฏิบัติการค้นหา ครับ
เจอแล้วคนหนึ่งครับ ย้อนกลับไปเหตุสลดเกิดขึ้นช่วงค่ำวันพุธครับ ค่ะ
เก้า พฤศจิกายนตำรวจสภ.ฮอดกับนักประดาน้ำกู้ภัยนี่
ภาพที่เห็นเลยนะเขาไปลงงมค้นหากันเป็นจุดที่มีการทำการเกษตร
อยู่ติดกับแม่น้ำปิงเลยห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำปิงประมาณสักสามร้อยเมตร
ตำบลท่าข้ามอำเภอฮอด พ่อของเด็กเล่าว่า เขากับภรรยาแล้วก็ลูกชายสองคนเนี่ย
คนหนึ่งสิบคนหนึ่งสิบเอ็ดขวบชวนกันมาลอยกระทงที่แม่น้ำปิง
พอลอยกระทงเสร็จครับตัวคุณพ่อกับคุณแม่ก็เดินไปเก็บฟืน
ส่วนลูกสองคนก็วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นอยู่ใกล้ไม่ได้ไกลเลย
พอถึงเวลาจะกลับบ้าน ลูกอยู่ไหน

ลูกอยู่ไหนสองคนหาไม่เจอ
คาดว่าทั้งสองคนน่าจะตกแม่น้ำทั้งคู่ครับ
นักประดาน้ำก็หากันอยู่หลายชั่วโมงนะคุณผู้ชม
ตอนแรกยังไม่เจอทั้งสองคนครับ
กระแสน้ำก็เชี่ยวกรากแถมมีอุปสรรคเรื่องแสงสว่างด้วย
แล้วมันหนาวแล้วด้วยนะน้ำก็เย็นด้วย
ทีนี้การค้นหาต้องยกเลิกไปก่อนครับภารกิจต้องยุติไปก่อน
จนมาถึงสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมค้นหาน้องทั้งสองคนกันต่ออีกรอบหนึ่ง
ปรากฏว่าไปเจอร่างของคนน้องอายุสิบขวบ
แต่ก็เป็นร่างไร้วิญญาณครับคุณผู้ชม
น้องเขาไปติดอยู่กับกอไม้ไผ่ริมตลิ่งแม่น้ำปิง
จริงไม่ได้ไกลจากจุดที่หายตัวไปเลยนะ

เดียวอะเออแต่คุณพ่อคุณแม่ก็นำร่างของน้องไป

บ้านคนหนึ่งตกครับตกน้ำลงไปเหมือนกัน
มิดไปแล้วอะเมื่อกี้ยังชูมืออยู่เลยอะ
มิดหัวเหลือแต่มือชูขึ้นมา
ดีนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปช่วยไว้ได้ทันครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นรายที่สามนะ

แล้วเดี๋ยวระทึกเลย ใช่ฮะ มามุงดูแล้วก็ตกไปเหรอ เนี่ย
โอ้โหมิดหัวไปแล้วดีนะจมลงไปไม่นานครับ
แสดงว่าไปดูใกล้เลยนะไปดูริมตลิ่งเลยนะ
คือไม่แน่ใจว่าเขาอยากจะลงไปช่วยหาด้วยหรือเปล่า
หรือว่าสังเกตการณ์อยู่เฉยนะแต่ตกลงไปแบบนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะร่างของตัวพี่ชายที่อายุสิบเอ็ดขวบ
ยังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยววันนี้นะวันนี้จะค้นหากันต่อครับ
เอาใจช่วยฮะ